เธอคนนี้ก็โสดมาสักพักนึงแล้วเหมือนกันนะคะ
ก่อนหน้านี้พาน้องสาวลูกน้องอันดามัน

พอกลับบ้านมาปุ๊บต้องเจอกับเรื่องเซอร์ไพรส์เลย
คือน้องอันดาเนี่ยขออภัยนะคะเมื่อกี้อ่านชื่อผิด
น้องอันดาเนี่ยวัยสิบสี่ขวบจับเข่าคุยกับแม่ตรงเลยว่า
แม่หนูไม่อยากให้แม่มีแฟน
งานนี้ค่ะคุณแม่บุ๋มถึงกับอึ้งเลยทีเดียวนะคะ
เพราะลูกสาวเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูด
ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยถามถึงเรื่องนี้สักกับคำ
หลังจากนั้นน้องอันดาก็ขอย้ายมานอนห้องแม่
เช็คโทรศัพท์ขนาดแม่แอบไปคุยโทรศัพท์ในห้องน้ำยังเคาะประตูถามเลยว่า
ขึ้นไปถามพี่บุ๋มกันค่ะ เดี๋ยวนี้กลับกลายเป็นว่าแปลก ห่วงแม่ ประกาศตัวไว้เลยนะคะตอนนี้ดิฉันไม่สามารถคบกับใครได้คบกับใครได้เพราะล่าสุดเขาเพิ่งเปิดใจกับดิ
ฉัน ว่าจู่ๆมีอาการห่วงแม่ขึ้นมา แอบไปคุยโทรศัพท์ในห้องน้ำกับหนุ่มๆเนาะ ไม่ฉันออกจากห้องน้ำหยุดโทรศัพท์อะ ทางห่วงฉันค่ะ ไม่อยากให้แม่มีแฟน

จบแล้วเมื่อวานก็เลยเปิดใจคุยกันเขาก็เลยบอกว่าห่วงแม่
และก็จะไม่ให้ใครผ่านด่านง่ายถ้าไม่ผ่านด่านเขา
ดิฉันขอจบชีวิตความซ่าของดิฉันไว้แต่เพียงเท่านี้เพียงเท่านี้ เออ
ตอนนี้ลูกสาวห่วงแล้วนะจ๊ะเริ่มจะห่วงแล้ว
ส่วนประเด็นร้อนค่ะดราม่านางงามที่ล่าสุดน้องเชอเอม
จะประกาศจัดงานแฟนมิตติ้งชนกับวันตัดสินรอบสุดท้าย
แม่บุ๋มก็ออกโรงห้ามทับนะคะฝากบอกเชเอมอย่าทำแบบนี้เลยค่ะ
เขาจัดไปเรียบร้อยแล้วนะ ใช่
ล่าสุดเห็นน้องที่โดนนะคะโดนปลดเนี่ย
จริงแล้วไม่แนะนำให้ทำนะความแรงของเราต้องแรงให้ถูกที่
และแรงให้ถูกจังหวะถ้าแรงแล้วไปสวนกับผู้ใหญ่
ได้แค่กระแสได้แค่กระแสในช่วงที่วันที่ประกวดเท่านั้น
มันก็ดับแป๊บเดียวลูกอย่าอย่าทำ

ใช่คือการจัดงานประกวดเนี่ยจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เหมือนกันก็คือน้องก็จัดงานนี่แหละเห็นว่า ขายบัตรสองพันขายหมดเกลี้ยงเลย เหมือนซุปตาเกาหลีเลยอะ
ให้แฟนที่รักน้องแล้วก็ชื่นชอบน้อง

จ๊ะแต่ว่าคนที่เห็นต่างก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่า